คุณผู้ชมคะวันนี้ที่พักเพื่อไทยก็มีแขกมาเยือนอยู่สามพักนะคะ
พักภูมิใจไทยพักชาติพัฒนากล้าและพักรวมไทยสร้างชาติ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พักชาติไทยพัฒนาจะไป
เมื่อสักครู่นี้ให้ดูบรรยากาศที่พักภูมิใจไทย
ไปพูดคุยกับเพื่อไทยแบบชื่นมื้นกันไปแล้ว
ทีนี้มาถึงพักรวมไทยสร้างชาติน่าสนใจนะคะ
เพราะว่าพักนี้เคยมีลุงแต่ว่าไม่มีแล้ว
ก็คือลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชาประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้ว
ดังนั้นก็ต้องหมายความว่ารวมไทยสร้างชาติคือไม่มีลุงแล้วสิเนอะ

นั่นน่ะสิก็ก้าวไกลเขาจะมองแบบนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
ก็มีอยู่ สามสิบหก เสียงสำหรับรวมไทยสร้างชาติ
ไปถึงพรรคเพื่อไทยประมาณห้าโมงเย็นคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคค่ะคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาคุณพิชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะรองเลขาธิการพรรค แล้วก็มีทางเพื่อไทยที่ต้อนรับ
คือคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนะคะ คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคมาต้อนรับที่หน้าอาคาร ก็คุณผู้ชมลองสังเกตดู
ความชื่นมื้นแตกต่างจากพรรคภูมิใจไทยหรือไม่

อาจจะอันนี้พี่มิ้วมองเองนะ
อาจจะด้วยความที่คุณอนุทินคุ้นเคย
ที่บอกใช่ไหมเคยมาตึกนี้
คุ้นเคยกันมารู้จักกันมาก่อน

แต่นี่อาจจะดูนิ่งนิดนึง

อาจจะต้องรักษาท่าทีนิดนึง

พรรครวมไทยสร้างชาติเคยมีลุงตู่
นักข่าวก็ถามคุณพีรพันธ์ถึงจุดยืนนะคะ

ที่เคยพูดเอาไว้ว่าจะไม่ร่วมงานกับก้าวไกล
คุณพีรพันธ์พยักหน้านะคะแล้วก็ตอบว่าเหมือนเดิม

มีรวมไทยสร้างชาติไม่มีก้าวไกล

แล้วถ้าก้าวไกลเขาลดเพดานเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองล่ะ

คุณพีรพันธ์บอกว่าขอหารือกับเพื่อไทยก่อน
แต่ขอยืนยันจุดยืนของทางพักยังเหมือนเดิม
ถามต่อค่ะว่ามาหารือในวันนี้
ลุงตู่มีท่าทีอย่างไรพลเอกประยุทธ์ได้พูดอะไรไหม
คุณพีรพันธ์ก็เลยย้ำชัดอีกครั้ง

เพราะท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วค่ะ

หลังหารือใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ

ก็เชิญคุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ

แถลงยืนยันว่าพักนั้นยังคงทำตามหน้าที่
ก็คือการรวบรวมเสียงสนับสนุนให้ได้

และต้องขอบคุณหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ

เพื่อหาทางออกให้ประเทศในการตั้งรัฐบาล

ค่ะ ไม่ได้เป็นการเชิญมาร่วมรัฐบาล

ยังไม่ได้เป็นการเชิญเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ

สำหรับข้อสรุปนะครับที่เราได้ปรึกษาหารือ
ก็เป็นการที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้

ขณะที่คุณพีรพันธ์นะครับหัวหน้า พรรครวมไทย สร้างชาติคงมิได้เป็นการ
บอกว่าวันนี้เดินทางมาเพื่ออธิบายถึงเหตุและผล
ว่าทำไมถึงไม่สามารถรับพักการเมืองบางพักได้

มาวันนี้เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับ
เราก็ได้รับเกียรติเชิญมา ฟังเหตุผลของเรา
เพราะว่าผมเข้าใจว่าท่านหัวหน้าชลน่านกับคณะ
ต้องการฟังจากพวกเราอย่างชัดเจน
ไม่ใช่อ่านจากสื่อตามคำแถลงที่เขียนในสื่อนะครับ
ผมก็กับคณะวันนี้มาก็ไม่ได้มีอะไร
เรามาพูดคุยอธิบายให้ท่านฟัง
ถึงเหตุผล แนวทางของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ที่ทำไมเราได้มีแถลงการออกไป
อย่างนั้นว่า เราไม่สามารถรับพรรคการเมืองบางพรรคได้
ก็ได้อธิบายให้ให้ให้ฟังถึงเหตุผลของเรานะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้เหมือนที่ท่านหัวหน้าชลน่านได้บอกไป
ไม่ได้มีการพูดเรื่องเรื่องอื่นนะครับ
มีแค่เรื่องนี้นะครับเท่านั้นเอง
ระหว่างการนั่งให้สัมภาษณ์แถลงข่าว
จะสังเกตว่ามือขวาของคุณพีรพันธ์
พี่มิ้วคุณผู้ชมครับเหมือนห้อยอะไรอยู่ ค่ะ
เห็นบอกว่าใส่เฝือกอ่อนที่แขนด้วย
กล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ฉีกนานแล้วนะครับ

คุณพีรพันธ์ยังพูดถึงเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยครับ

บอกว่าไม่ได้มีแค่เรื่องของมาตรา ร้อยสิบสอง
แต่ว่าแนวทางของเรากับพักก้าวไกลต่างกันเยอะ
เราไม่สามารถให้เขามีอำนาจทางการเมืองมากกว่านี้ได้
ไม่ได้มีเจตนาจะขัดขวางการตั้งรัฐบาลนะ

ไม่ว่าพรรคใดเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

ก็ยกมือให้ไม่ได้

แต่ถ้าหากไม่มีพรรคก้าวไกล

ของพรรค รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราไม่ได้มีเพียงแค่มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับแต่เราคิดว่าแนวทางอุดมการณ์ของพรรค ที่พูดถึงเนี่ยมันต่างกับเราเยอะมาก นะครับและเราคิดว่าเราไม่สามารถที่จะให้เขามีอำนาจทางการเมือง มากไปกว่านี้ได้ นะครับไม่ใช่มีเพียงแค่หนึ่งหนึ่งสองครับเหตุผลของเราเราคิดว่าแนวทางและอุดมการณ์
พรรคก้าวไกลกับเราเนี่ยไปกันไม่ได้เลย

เราไม่สามารถสนับสนุนเขาได้หรอกครับ

สำหรับสองพรรคที่ไปคุยกับพรรคเพื่อไทย
คือภูมิใจไทยและรวมไทยสร้างชาติ
บอกเลยว่าไม่เอาก้าวไกล

เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ไม่ได้มีภาพให้ดู

คือด้วยความที่อาจจะไม่ได้ยิ้มแย้มกันเยอะ
ไม่ได้ชื่นมืดอะไรมากก็เลยอยากให้ดูสีสัน
นี่นะคะก็ดื่มนี่ยิ้มแย้มก็ยิ้มอารมณ์ดี
อมยิ้มนิดนึง อมยิ้มนิดหน่อยนะคะ
นี่ค่ะไอ้ด้านหลังมีภาพคุณทักษิณพอดีเลยหนังสือ
คุณพีรพันธ์บอกว่าให้สิบเต็มสิบรสชาติเหมือนไอศกรีมที่ชอบ
แล้วก็วันนี้ที่มาคุยกับเพื่อไทยก็ได้อธิบายเหตุผลแล้ว
ว่าทำไมถึงไม่เอาก้าวไกล ขอยืนยันอีกทีไม่เอาก้าวไกลครับ

นี่แต่ก็ยังไม่ได้หารือเรื่องของการร่วมรัฐบาลหรืออะไรนะ
พูดแค่แนวทางในการเดินหน้าต่อไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

บรรยากาศก็ตอนนี้ยิ้มเริ่มกว้างขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ บรรยากาศชื่นมื้นนะครับนี่คือ
รวมไทยสร้างชาติที่มาพูดคุยกับทางเพื่อไทยมาประมาณห้าโมงเย็นแต่